ฉันจะมีวันนี้บอกเลยว่าเพราะมีเธอ
เธอเปลี่ยนแปลงทั้งโลกไป
Track. เปลี่ยน เปลี่ยนฉันคนนี้
ให้สดใสไปกว่า ที่เคยหม่นหมองและอ่อนล้าฉัน มีวันนี้เพราะเธอ สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณ สวัสดีค่ะ
ชมเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐนะคะวันนี้เราเปิดมาพร้อมกับ teaser ที่เป็นการเปิด
ตัวซิงเกิลใหม่ล่าสุดของ Dancing Queen เมืองไทยคริส
ติน่าอากิล่าคนนี้นะคะ ต้อนรับด้วยค่ะ คือจะบอกงี้คุณผู้ชมนั่งใก สวัสดีค่ะ
ล้นะ มองสวยมากพี่ตินา เวลาผ่านไปกี่ปีกี่ปีอย่า เราเนี่ยมองไปเลย
ขอบคุณมากค่ะ
พี่ตินาค่ะกลับมาครั้งนี้มาพร้อมกับซิงเกิลที่มีชื่อว่าเธอค่ะ

ได้แรงบันดาลใจยังไงพี่
เธอจริงๆแล้วเนี่ยเพลงนี้เนี่ยเอ่

ก็คงจะพูดถึงตัวตนของตินานะคะ
ที่อยู่บนเส้นทางสายดนตรีนี้มาจนถึงทุกวันนี้

ก็โดยที่แบบว่าเรามาถึงจุดนี้ได้เนี่ย

แล้วก็ความหมายจริงของคำว่าเธอเนี่ยจริงแล้วเนี่ย
เธอก็คือตัวตัวเราเองนี่แหละนะคะคืออยากให้ทุกคนเห็นถึงคุณค่าของตัวเอง
เห็นถึงพลังที่เรามีอยู่ในตัวเรานะคะที่จะทำให้เราสามารถไปถึงเป้าหมายของชีวิตได้
อะไรอย่างนี้ค่ะ แล้วกลับมาครั้งนี้พี่ตินาหายไปประมาณสิบปี
บวก สิบปีนิดนึง หนูบวกให้นิดนึง บวกปีนึงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมบวก สิบเอ็ด
ปีประมาณนี้นะคุณผู้ชมแล้วก็กลับมาคราวนี้อะไรที่เป็นตัวจุดประกาย
รู้สึกว่าฉันคริสติน่าจะกลับมาแล้ว
จริงเริ่มต้นของการที่แบบว่านึกอยากสนุกกับคนที่ในกลุ่มญาตินะคะว่า
ทำไมเราไม่ได้มีเพลงมานานแล้วทำไมแบบพี่จินาไม่อยากทำเพลงแล้วเหรอ
แต่จริงๆทุกวันนี้เราก็ยังทำงานอยู่ตลอดต่อเนื่องนะคะ
เขาก็เลยคิดว่าเนี่ยเดี๋ยวพี่มาลองทำอะไรสนุกกันไหม
เขาก็แบบว่ามีทำเพลงขึ้นมาแล้วก็ฟังทำนองแล้วก็ฟังเนื้อหา
เฮ้ยเออใช่อะมันมันใช่ตรงกับความรู้สึกที่เราอยากจะบอกกับคน ที่เป็นแฟนเพลงเราจริง
แล้วสำหรับเพลงนี้เนี่ยนะคะพี่ตินามีส่วนร่วมในการทำเพลงนี้ยังไงบ้าง
ก็คงจะเป็นเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรอะ เนื้อหามากกว่า
เนื้อหานี่จริงแล้วนะคะก็คือไม่ได้ไปแต่งกับเขานะ
แต่ว่าด้วยความที่สนิทกันเขาก็จะฟังสิ่งที่เราพูดความรู้สึกของเราที่เรามีต่องานของเรา
คือเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันมาจากชีวิตแล้วก็ไลฟ์สไตล์ของพี่ตินาหมดเลย ใช่ค่ะ

ใช่ ใช่ไหม ใช่ใช่
ก็คือเป็นแนวเพลงที่คือมันเป็นเพลงป๊อปอยู่เหมือนเดิมนะคะแต่ว่า
คือแนวเพลงเนี่ยยังคงความเป็น
จะมีการเต้นแบบเหมือนสมัยก่อนไหม
รูปค่ะก็คงไม่เต้นเหมือนไม่ยากหรอกนะคะ
กำลังจะถามพอดีว่าผ่านมาสิบปีบวกพี่ตินายังไหวอยู่หรือเปล่า
กรูฟใช่ไหมคะ มาแข่งกับพี่ดีกว่า

ก็จะมีจังหวะอยู่บ้าง
ก็แบบมีความพิเศษก็คงจะเป็นเรื่องของ part ที่มีแรปนะคะก็มีชาวอเมริกันมาช่วยแรปให้
มันเป็นสีสันอะไรค่ะชื่อชอนค่ะ

รู้สึกเป็นเกียรติมาก ๆ ค่ะ เมื่อสักครู่นี้เราเห็นไปแค่ teaser เป็นแค่น้ำจิ้ม เดี๋ยวเราจะได้เห็นแบบเต็ม

ช่วงหน้าเดี๋ยวจะกลับมาคุยกับพี่ตินาต่อ
พร้อมกับมิวสิกวิดีโอที่นี่ที่แรกที่เดียวสำหรับมิวสิกวิดีโอเพลงเธอ ค่ะ เธอค่ะ บันเทิงไทยรัฐรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง บันเทิง

มีความแบบว่าอย่างนี้ตลอดเวลา ฟีลลิ่งโยกแล้วก็ส่งสายตาพอดี
อยากจะถามเลยว่าครั้งนี้กลับมาเนี่ยมีความพิเศษอย่างหนึ่งที่ว่าพี่ตินามาทำเองในบทเพลงนี้แล้วก็มีใครดูแลบ้าง
เอ่อหมายความไงใครดูแลคือจริงๆมันมันเป็นมันเป็นอะไรที่แบบว่าเราทำใน ส่วนตัวคือไม่ได้เกี่ยวกับค่ายอะไรนี่พูดถึงค่ายใช่ไหม ค่ะ
มารถรับชม เอ็ม วี ตัวนี้ได้ทางช่องทางไหนบ้างคะ ก็ทาง Christina Aguilera Fanpage นะคะ ใน Facebook แล้วก็ใน YouTube นะคะแล้วก็ ค่ะ ค่ะ
ทาง ไอจีด้วยค่ะ แล้วนอกจากผลงานเพลง
เธอแล้วในอนาคตพี่ตินาวางว่าจะทำออกมาเป็นอัลบั้มเลยไหม

ก็อยากจะมอบเป็นคือแทนความรู้สึกของตินา

อยากให้เพลงนี้เป็นหนึ่งในกำลังใจที่ให้ทุกคนเนี่ยแบบว่าสามารถไปถึง
เป้าหมายความฝันของตัวเองได้อะไรอย่างนี้
ก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายคนด้วย
คือความสวยคงทนและเสียงที่ยังคงแบบเหมือนเดิมเลย

จริงแล้วนะคะคือเราเชื่อว่าทุกอย่างเนี้ย
มันอยู่ด้วยการที่เราทำอย่างต่อเนื่อง
ตินาดูแลตัวเองมาตั้งแต่เด็กค่ะ
ตั้งแต่เด็กเลยจริงๆคือเรื่องทาครีมบำรุง ดูแลความสะอาดของผิวอะไรอย่างเงี้ยคือ
คิดว่านี่คือผลลัพธ์ของสิ่งที่เราทำมาตลอดชีวิตของเรา

เสียงจริงๆแล้วเนี่ยอันนี้ก็เสียงใหญ่นิดนึงนะเพราะตื่นเช้า
จริงแล้วก็คงจะเป็นเรื่องของการที่ต้องดื่มน้ำเยอะพักผ่อนเยอะอะไรอย่างนี้ค่ะ
เห็นว่าจะมีการดูแลธุรกิจบางอย่างด้วยใช่ไหมคะ

หรือว่าเราควรจะทำผลิตภัณฑ์ของตัวเองเลยดีไหมอะไรอย่างนี้นะคะ
ก็เลยเนี่ยค่ะเร็วนี้ก็คงจะได้เห็นก็

รวมไปถึงซิงเกิ้ลใหม่ล่าสุดเพลงนี้